จะพาไปดูเรื่องราวฮือฮาแล้วก็ว่ากันว่ามันแปลกจริงกับลูกวัวที่เพิ่งคลอดออกมาแต่มันมีแค่ตาข้างเดียว
ดูไปสิครับโอ้โหคือเห็นแล้วน่าสงสารมันนะ
นี่คือลูกวัวนะครับที่เพิ่งคลอดออกมาแล้วมีความผิดปกติทางร่างกาย
คือคลอดออกมาก่อนกำหนดแล้วลูกวัวตัวนี้อย่างแรกเลยนะมันไม่มีจมูก
ไม่มีจมูกนี่อยู่ยากแล้วนะครับแล้วก็มีตาเพียงแค่ข้างเดียวโอ้ผอมสู้ไม่มีแรงเลยล่ะครับ
โพสต์เอาไว้พร้อมระบุข้อความว่าวัวในบ้านออกลูกมาแล้วเป็นแบบนี้
โอ้โหหลังจากที่โพสต์ออกไปนะครับก็มีคนมาให้กำลังใจ
เจ้าลูกวัวตัวเนี้ยเป็นจำนวนมาก ทีมงานตลอดข่าวของเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของ
ของลูกวัวตัวนี้แล้วก็เจ้าของเขาบอกว่าลูกวัวเนี่ยมันเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นเพศเมียนะ คือโอ้โหเกิดมาแล้วเนี่ยลำบากจริงๆเพราะยังไงรู้ไหม มัน
มันพิการอย่างนี้ โอ้โหแล้วเวลาจะหายใจอันนี้ยิ่งลำบากอย่างที่ผมบอกไป ค่ะ
มันไม่มีจมูก มันต้องหายใจทางปากอะ โอ้โหแล้วทีนี้ตามันก็มีแค่ข้างเดียว
แถมมองไม่เห็นด้วย น้ำตานี่ไหลตลอดเวลาเลยนะ อ้าวหลังจากที่ลูกวัวตัวนี้คลอดออกมานะครับ อืม น่าสงสาร
คือเจ้าของเขาก็พยายามดูแลอย่างดีอย่างเต็มที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยเจ้าของเขาโพสต์อีกคลิปนึงแล้วแล้วก็มีข้อความบอกว่า
ตั้งแต่คลอดออกมาน้ำตาน้องก็ไหลตลอดตอนนี้น้องไปสบายแล้ว
ก็คือเจ้าวัวตัวนี้ เสียชีวิตก็คือตายแล้วนะครับ ซึ่งน้องวัวตัวนี้ก็อยู่ได้ประมาณสักสองวันหลังคลอด
แล้วก็จากไปขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของลูกวัวด้วยนะ
ยังไงก็ถือว่าคิดว่าหมดเวรหมดกรรมแล้วกันเจ้าวัวตัวนี้จะได้ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็ไม่ทรมานนะเนาะ
ค่ะเหมือนว่าเกิดมาชดใช้กรรมก็หวังว่าชาติหน้าเขาจะเกิดไปเป็นมนุษย์
หรือเป็นสิ่งที่เขาคู่ควรนะทำบุญกันต่อไปนะคุณผู้ชม